ร้านก่อน ร้านก๋วยเตี๋ยวสายเดี่ยว อ่าเห็นไหมแม่ค้าก็ใส่สายเดี่ยวมาขาย เป็นจุดจดจำอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ ที่ไหนเดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟังแล้วเราจะให้เบอร์ไว้ด้วย นะคะแต่ว่าเห็นเขาอะ โอ้โห โอ้โห ที่ไหนครับ ดีฮะ
พูดเลยนะคะว่าหิวขึ้นมาทันที
ค่ะร้านนี้นะคุณผู้ชม
เขาว่ากันว่ามันเป็นการไปออกร้านขาย
คอนเซ็ปต์ร้านก๋วยเตี๋ยวสายเดียวนะคะเพราะว่าแต่ละงานเนี่ย
ลูกค้าที่จ้างไปเขาจะเป็นคนมาบรีฟเอง

ว่าอยากให้แต่งแนวไหนสไตล์ไหน

ก็มีหวานน่ารักแบบเซ็กซี่ก็ได้

เออส่วนลีลาการขายไม่ต้องพูดถึง

มาขายเพื่อความบันเทิงโดยเฉพาะ
เออแม่ค้าก็แซ่บแล้วดูก๋วยเตี๋ยวเขาก่อน

หน้าตาก็ดูน่ารับประทาน

เมนูซิกเนเจอร์ที่คนชอบชอบนะคะ
ก็คือเมนูบะหมี่เกี้ยวแห้งยำน้ำดำ
และลูกชิ้นแห้งยำน้ำดำ

มันคงจะเจ้มจนน่าดูเนอะ

แล้วก็ยังมีน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวสูตรเฉพาะของทางร้าน

ลวกให้ทานกันสดร้อนได้เลย

หรือเฟซบุ๊คยุ้ยก๋วยเตี๋ยวสายเดียว

ว่าคุณอยากจะไปกินปลาหมึกกินใส่เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรของคุณแล้วไง
จะได้อำลาให้คุณแบบอย่างมีความสุข

คุณจ้างเขาสิเขารับจ้างอยู่นะ